พูดถึงหวยรางวัลที่๑งวดที่ยังเป็นปัญหาอยู่
ตอนนี้ก็คือสามสิบล้านที่กาญจนบุรี
ระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูน
แน่นอนว่าเรื่องนี้แบ่งเป็นสองทีมนะครับ
ทั้งคนเชียร์ทั้งคนที่เกี่ยวข้อง
คนที่เข้าไปช่วยเหลือดูแลคดีให้
ในฝ่ายของหมวดจรูนเนี่ยก็คือนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลหลายอย่าง
เปิดเผยข้อมูลหลายอย่างตั้งแต่คลิปเสียงสนทนานะครับ
จนกระทั่งตัวเองนี่ก็ถูกฝั่งของทีมครูปรีชา

ส่วนคุณอัจฉริยะไปฟ้องทีมเขาก็หลายเรื่องอยู่เหมือนกัน ใช่ค่ะ
ล่าสุดครับนายอัจฉริยะวันนี้เปิดเผยคลิปสองคลิป
เป็นคลิปเสียงสนทนาครับท่านผู้ชมครับ
โดยเปิดเผยผ่านเพจของเขานะฮะ
อ้างว่าคลิปนึงเนี่ยนะฮะคลิปแรกมีความยาวเกือบสี่นาทีนะครับ
เป็นเสียงสนทนาของผู้หญิงถูกคู่สนทนาที่เรียกชื่อกันอย่างชัดเจนนั่นแหละนะครับ
โดยแฟนเพจของนายอัจฉริยะนะครับ
อ้างว่านี่เป็นคลิปเสียงที่ได้รับมาจาก ต่างประเทศนะครับ
เป็นพลเมืองดีจากต่างประเทศที่เขาส่งมาให้ฟังนะครับ
คลิปแรกเป็นเนื้อหาการสนทนาเปิดเผยถึงพฤติกรรมของผู้คนหลายคน
มีการพาดพิงถึงผู้ที่มียศด้วยอ่ายศระดับใหญ่อะบิ๊กอะอ่า
เดี๋ยวลองฟังดูก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ

ถึงไอ้นี่ล่ะถึงกล้าสู้อะ แกรู้ แกรู้ไส้ตำรวจ
ดี แกเป็นแกเป็นแกเป็นทนายความให้ใครรู้ไหม ทักษิณ แล้วคนอย่างทักษิณอะถามที่ว่าจะเลือกทนายสักคนหนึ่งอะ อ่าฮะ กินมาท่านกินไหมพี่ป๊า กินไหม กินเงินไหม นะ เรียบร้อย เหลือแล้วทั้งกองปราบอะถึงเงียบกันอยู่นี่ไง
ช้คำว่าจะเหลือเลยดีค่ะ แล้วถ้าเขาเขารู้ไหมว่า
ดรสุกิตอะแกรู้ว่า แกรู้ไส้รู้พุงว่าท่านกินกันอะไรเงี้ย
แกรู้มั้ยดรสุกิจอะ ก็เนี่ยถึงเงียบอยู่ไงเขารู้ว่าโปรไฟล์ป้าเป็นยังไงไง อ๋อ อืม ฟ้องยันผู้พิพากษา อ๋อมีหน้า
อีตาอัดอะพี่อีตาอัดมันไปสนิทกับใครวะทำไมมันถึงกล้าขนาดนั้น
เด็กกองเด็กตำรวจไงเด็กเด็กเอตำรวจกองปราบ เด็กไออัดเด็กมันแล้วจริงๆแล้วอะแกกับเอ
ท่านอะไรกับท่านอะไรเนี่ย
มีปัญหากันมาก่อนไหมไอ้เรื่องคดีที่แกทำใหญ่ๆอะ
จะบอกเลยนะสองคนนี้นะ

นะพอรู้ว่าแกเป็นเป็นแบ็คให้พี่อะเป็นทนายความให้พี่อะ

ก็บอกว่า ท่านครับผมไม่เกี่ยวนะครับ

ก็ในชุดในชุดนี้เหมือนกันคดีหวยสามสิบล้าน
พลตรีก็พลตรีก็คือ อ่าตำแหน่งก็เท่ากันกับ
กับคุณทักใครใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า คนโท
แต่ว่าเล็กกว่าพลเอก
อืม อ่า
นี่ก็คือว่าแกก็คงไม่กลัวใครหรอกนะ

ก็คือพลตำรวจเอก กับพลตำรวจเอก
เขาเบียดกันขึ้นผบตำรวจเข้าใจไหมตอนแรกอะ อ่าแล้วก็ เออ

พลตำรวจ ก็อยู่รองรองเอ่อผบ รองผบตำรวจก็ใหญ่กว่าใหญ่กว่า แล้ว ไม่เอาไม่เอา

เอาทำไม

ใช่ค่ะคุณผู้ชมต้องค่อยฟังและปฏิปต่อดูเอาเองนะคะ
เพราะว่าเราไม่สามารถปล่อยให้ทั้งหมดได้

แล้วเขาก็พูดชื่อพูดอะไรแบบชัดเต็มอย่างนี้ค่ะ ถูกต้อง
ส่วนคู่สนทนาที่เขาสนทนากันเนี่ย
ได้รับมาจากพลเมืองดีจากต่างประเทศ

ก็ต้องไปตรวจสอบกันเพิ่มเติมต่อนะครับ

เพจของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์

ก็ปล่อยคลิปเสียงอีกคลิปหนึ่งออกมาคุณเขียนมาสอน

คลิปที่สองแค่สี่สิบเจ็ดวิ
แต่ว่าถ้าฟังมันจะลำบากยิ่งกว่านี้ครับท่านผู้ชม

ยาวมันจะตื๊ดมากอะนะฮะ ใช่ค่ะ

อายการท่านหนึ่งนะครับที่จะออกมาให้ความเห็น
คอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีอยู่บ่อย
นะฮะอายการท่านนี้อักษรย่อก็

ตามที่เพจเขาลงแล้วก็หลายสื่อลงไปแล้วนะครับ
ก็มีผู้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์อยู่เยอะพอสมควร
นี่ทางเพจของนายชิริยะยังบอกว่าเดี๋ยวช่วงประมาณ
ในการเล่าเรื่องราวเบื้องหลังเบื้องหน้าของคดีนี้ทั้งหมดอีกนะครับ
เราก็แจ้งให้ท่านทราบเป็นความเคลื่อนไหว

ก็ไปฟังเพิ่มเติมกันได้ในไทยรัฐออนไลน์